ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัทคูก้าจำกัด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
ยิ่งแก่ยิ่งมันมะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมัน
สดสวยดูดังตัวฉันใครเรียกป้านั้นอย่าฟุ้งฟิ้งแผ่วพราว
นั่นกำลังดีสี่สิบและกำลังโสภาห้า
แจ่มแจ๋วหนักหนาให้เรียกฉันว่า ยอดมนุษย์ป้า
โอ้โห ป้าป้าขาสวัสดีค่ะ

วันนี้ป้าเนาเดินมาจะขาล้าเลยอ่อนเพลียเปรียแรงเลยนะคะ
วันนี้ป้าเนาอยู่ที่สมุทรสาคร
เขาบอกว่าที่เนี่ยนะคะมีของดีมากมาย

อย่างที่หนึ่งมีสวนเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเป็นธรรมชาติมาก
อย่างที่สองอาหารทะเลสดๆอุ้ยสาวขึ้นจากทะเล

วันนี้นะคะป้าเนามีนัดกับป้านะคะเขาบอกว่าป้ากลุ่มนี้
ต้นๆของประเทศเลยค่ะแหมแล้ววันนี้พอรู้ว่าผลิตภัณฑ์
อะไรเนี่ยป้าเนาต้องเอากระเป๋าใบใหญ่เพื่อมาใส่เลยนะคะ
เรามาถึงตรงนี้แล้วไม่เอากลับบ้านก็เดี๋ยวเกรงใจเจ้าของ
เรามีนัดกันไว้ เดี๋ยวไปดูกันก่อนว่านัดอะไร
ให้ป้าป้าที่บ้านถ่ายดูซิว่าเราจะพาป้าที่บ้านไปลุยอะไรกันวันนี้นะคะ
อยากรู้ใช่ไหมคะ ตามมาเลยค่ะ ยอดมนุษย์ป้า
นี่คือสถานแห่งบางบางแค ที่ฉันปองมาอยู่ ฉันยังไม่รู้เอ๊ะ
ต้นไม้ มะพร้าวเยอะแยะเลย ตายแล้วตายแล้วเจ้าของอยู่ไหนเอ่ย

โอ้โห
ตกใจหมดเลย
วัสดี ค่ะ แล้วนี่อะไรคะกะว่าจะมาอยู่ที่นี่เลยหรือว่ายังไงคะ? สวัสดี ค่ะ
กระเป๋าแบบหิ้วทุกวันนะคะก็จะถือกระเป๋าแบบนี้
เหมือน จะมาแบกอะไรกลับ เหมือนจะแพ็คกลับ ในกระเป๋า
เหมือนกระเป๋าแต่งหน้าไหมคะใหญ่ไง
สวัสดีนะคะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ
ป๊าที่ปะหนาวนัดไว้ใช่ไหมคะใช่ค่ะ

และนี่ก็คือแก๊งยอดมนุษย์ป้ามะพร้าวไทย
คุณป้าหน้าตาจิ้มลิ้มสุดสวยคนนี้ชื่อว่าป้าจี๊ดครับ
อายุ หกสิบ ปี ผู้คิดค้นวิธีการปอกมะพร้าวสมัยใหม่ล่ะครับ
ส่วนคุณป้าคนนี้ชื่อว่าป้านิ่มอายุ ห้าสิบสาม ปี
เจ้าของสวนมะพร้าวที่ดังไกลไปทั่วโลกเลยละจ้า
วันนี้นะคะที่ป้าเนานัดป้าป้าไว้เนี่ยนะคะ
ที่นี่มาทำอะไรรู้ไหมคะ ให้ป้านิ่มบอกดีกว่า
ที่ที่นี่จะเป็น สวนมะพร้าว ค่ะ เป็น่ แปลงต้นแบบด้วย ที่เอ่อเป็นมะพร้าวส่งออกค่ะ ค่ะ นี ค่ะ
นี่ เอาล่ะป้าป้าขาป้าป้าอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่า
การส่งออกมะพร้าวประเทศไทยเราเนี่ยมันยิ่งใหญ่มหาศาลแค่ไหน
เดี๋ยวป้าสองป้านี้นะคะ จะพาไปดูตั้งแต่ตอนตัดใช่ไหมคะ
ตั้งแต่ตอนปลูกตั้งแต่ตอนดื่มดูดตั้งแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้โหใช่ไหมคะ มีเยอะแยะ เยอะแยะเยอะแยะแยะไปหมดเลย ค่ะ
เอาเอาเข้าไปโอ้ยพูดเองขำเองนี่บ้าหรือเปล่าล่ะครับ
โอ้ยจะขำอะไรขนาดนั้นเอาดูเอา โอ้แล้ววันนี้เนี่ยจะได้เข้าสวนมะพร้าวไหมล่ะครับ
แบบนี้เนี่ยโอ้ไปไปไปไปเข้าสวนสักทีเถอะ
เดี๋ยวป้าป้าจะพาป้าเนาไปลุยสวนเลยค่ะ
ก่อนไปพร้อมๆกันนะคะ ยอดมนุษย์ป้านะ
อะหนึ่งสองสามยอดมนุษย์ป้า
มะพร้าวของใคร
ต้นยาวลูกใหญ่อยู่ที่ต้นของมัน

สวนมะพร้าวที่เรามากันในวันนี้ชื่อว่าสวนมะพร้าวออโคโคครับผม
เป็นสวนออร์แกนิก และเป็นสวนต้นแบบที่ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะครับ
ตอนนี้อะค่ะ เรากำลังอยู่ที่สวนของป้าจี๊ดแล้วก็ป้านิ่มนะคะ
แล้วก็เห็นป้าจี๊ดกับป้านิ่มบอกว่าเป็นต้นแบบอะไรคะ?

ก็ในส่วนของสวนต้นแบบเนี่ยเป็นส่วนที่เอ่อเราร่วมทำการวิจัยความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับมะพร้าว น้ำหอมนะคะ อื

ด้วยความที่เราพยายามที่จะสนับสนุนนะคะ
ให้แนวคิดเรื่องเกษตรอินทรีย์เนี่ยเข้าลงไปถึงสู่ชุมชน
วันนี้ต้องมีตัวอย่างให้ดูต้องมีตัวอย่างดีดีให้ดูว่าทำอย่างนี้นะ

ก็เราให้ป้าตุ้มนะคะ มา พาเราลงเรือพาคุณป้า จิ๊กไปลง ค่ะ มี

ป้าตุ้มเป็นเกษตรกรนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่รวบรวมมะพร้าวมาให้กับอโคโค่ได้ผลิตสินค้าดีๆ ให้กับทุกๆคนค่ะ

สวยดุด นางเอกนะคะ

พี่ที่ทำงานอยู่ กับในสวน้ นี้ค่ะ โอ อืม

ใช่เหรอคะ อ๋อมันจะเป็นร่องๆอย่างนี้เลยนะคะ ค่ะ
ธรรมดาแล้วเนี่ยมะพร้าวที่เอ่อมะพร้าวน้ำหอม

ถ้าที่อื่นถ้าเราไปจังหวัดอื่น เราจะเห็นว่า
จะเป็นปลูกในแนวราบ

ธรรมดาแล้วเนี่ยเดือนเอ่อเดือนหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีการปล่อยแตนเบีย
อะไรนะ คืออะไร แตนเบียน
แตนเบียนเป็นแมลงที่กินแมลงมะพร้าวด้วยกันค่ะ

ก็คือต้องไม่ใช้สาร เคมี เลยสาร เคมี
ทีนี้พอไม่ใช้สารเคมีปุ๊บเนี่ย

และการดูแลเนี่ยล่ะคะมันดูแลยากไหม

ก็เดือนหนึ่งก็เพิ่งจะใส่ปุ๋ย
รดน้ำไม่กี่เที่ยวเอง เหรอคะ?
ถ้าเทียบกับพืชทางเกษตรอย่างอื่น

นะคะ ก็มค่ะอ๋อ คือว่าการดูแลง่ายมากอะ

ไม่ต้องใช้สารเคมี

เพราะว่าดินเราอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว
ก็นั่นน่ะดินอุดมสมบูรณ์หันไม่เห็นเปลือกหอยเต็มดินเลยคืออะไรคะ

ก็ธรรมดาแล้วเนี่ยเอ่อพื้นที่ในเขตจังหวัด สี่จังหวัดนะคะ ฮะ
สมุทรสาครสมุทรสงครามราชบุรีนครปฐมเนี่ย
จะเป็นที่ราบลุ่มระหว่างแม่น้ำหลักสองสาย
คือแม่น้ำแม่กลองกับแม่น้ำท่าจีนนะคะนั้นเนี่ยม
ใกล้ปากแม่น้ำนั้นเขาเรียกว่าดินอันโอชะ
ใกล้ทะเลด้วยน้ำทะเลก็เข้าในปริมาณที่พอเหมาะ
มันจะมีหอยมาติดมาเองเลยใช่ไหมคะ ใช่ อุดมด้วยแร่ธาตุสารอาหารเยอะแยะมากธรรมชาติ
เนาคะธรรมดาแล้วเนี่ยอย่างชาติที่นี่เขาเรียกว่ามะพร้าว บ้านแพ้วใช่ไหมคะมะพร้าวน้ำหอม ค่ะค่ะ

ดวก ส่วนเอ่อนครปฐมก็คือมะพร้าวน้ำหอมสามพราน อะไรคะเสียงอะไรคะ
ตะเข้ป่ะเนี่ย อะไรกัน ตกใจหมดเลยนึกว่าโอ้ตะเข้หรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะตักมะพร้าวค่ะ

เพื่อจะให้มะพร้าวมัน ไม่ช้ำค่ะ

แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าถึงเวลาตัดแล้ว
เขาจะมี การนับอายุนะ อายุ การตัด น้องนับอายุนับวันแล้วอย่างนี้

เนี่ย ยี่ยี่ห้าวันนะคะอย่างเงี้ยประมาณยี่ ห้าวัน ค่ะ จะพอดี จะหวาน ถ้า ถ้า ถ้าอ่อน มาก ก็จะ ไม่หวาน ค่ะถ้า เนื้อพอดีก็ ป้า ตุ้มมองออกเลยเหรอยี่สิบห้า วันนี่เหรอคะ อันนี้คือแก่ได้ที่ แล้วเนาะ อันนี้ น้ำก็จะ จะหวาน จะหวานนะคะ เนื้อเขาจะ ค่อน ข้างจะหนา นิดนึง อ่า ค่ะโอ้นี่เหรอ หวาน เหรอคะ อ๋อ

เราต้องรู้ด้วยนะวันไหนที่ควรจะเก็บวันไหน อะไร ค่ะ

นับ วัน ก็มีการ นับกันนับ วันกัน เหรอคะ อ่า
ตุ้มจะเฉาะให้ ให้ป้าป้าเนานะคะ นี่นี่นี่

สดๆกันเลยนะคะ

เรืออาจจะเบานิดนึงนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ป้าตุ้มไม่เห็นเหมือนเจ้าสัวเลยแต่เก่งมากเลยเนาะ

นี่ ป้าป้าที่บ้านดูนะว่าตัดเมื่อกี้นี้นะลอยมาจากต้นที่เราคิดว่าตะเข้ได้ยินเสียงโครม

อย่างนี้มันก็เป็นวิตามินที่แบบ สดสด สด
ดูป้าจิ๊ดป้าจิ๊ดปีนี้หกค่ะ
นี่ค่ะ น้ำ มะพร้าว ทุกวันป้าจี๊ดหกสิบเอ็ด ใครจะ ไปเชื่อ

คืองานมะพร้าวเนี่ยนะคะ มีงานวิจัยเยอะมากเลยนะคะ
อาหารมีคุณค่า มีฮอร์โมนเนาะ

เขาบอกว่าคุณแม่ ที่ท้องเนี่ย กินน้ำมะพร้าวแล้วลูกจะผมดกใช่ไหมคะ รอย
ต้องต้องท้องประมาณเจ็ดเดือนขึ้นไปนะคะ

มะพร้าวเลยด้วยความที่น้ำมะพร้าวเนี่ยมีสารทดแทนฮอร์โมน
เขาเรียกว่าไฟโตเอสโตรเจนนะคะ

เท่าทดแทนฮอร์โมนเพศหญิงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ผู้หญิงอย่างป้าๆอย่างอย่างเราอย่างเรา ต้องทาน เราต้องทาน
แล้วยิ่งป้าๆที่เป็นวัยแอบบอกวัยหมดประจำเดือนเริ่ม

แล้วก็คนที่ท้องเจ็ดเดือนก็ต้องทานน้ำมะพร้าว

ถ้าเราก็ต้องเตรียมตัวทางที่เขาจะเตรียมตัวจะตั้งท้อง ก็ต้องไม่

เขาเรียกว่าดูดจนลืมตัว โอ้โห อืม งั้นป้าเนาคะเราเนี่ยดูในสวนแล้วเนาะ
เราดูว่าเดี๋ยวเราขนส่งไปที่โรงงาน แล้ว เขาทำยังไงกันต่อ อืม
อันนี้เป็นโรงงานที่ป้านิ่มส่งออกนอกแล้วใช่ไหมคะ โอ้โหแม่อยากเห็นตรงนั้นนะมาก ใช่ค่ะ ใช่ เลย
อะก่อนไปเราจะพูดพร้อมๆกันได้ไหมคะหนึ่งสองสามยอดมนุษย์ป้า
ได้มาชมสวนมะพร้าว ชิมน้ำมะพร้าวสดๆกันไปแล้วโอ้ย
ผมเลยอยากเอาล้างหน้าทีเดียว จะบ้านะมันคนตายแล้ว
เดี๋ยวช่วงหน้าป้าป้าเนี่ยจะไปเปิดโรงงานมะพร้าวส่งออกให้เราดูกันด้วยนะครับ
อดใจรอกันแป๊บเดียวเท่านั้นละจ้า